สำหรับสมาชิกที่ต้องการก่อเหตุโจมตีโดยลำพัง
ในขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจของมาเลเซียยืนยันว่า
พลตำรวจเอกคาลิดอาบูบากาผู้บัญชาการตำรวจมาเลเซียยืนยัน
และตำรวจก็ได้เฝ้าระวังเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
หลังจากที่สื่อท้องถิ่นรายงานว่าตำรวจพยายามขัดขวาง
การตั้งศูนย์ฝึกภายในมาเลเซีย
โดยผู้บัญชาการตำรวจมาเลเซียยอมรับว่าพบข้อมูล

แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัด
และหากมีการตั้งศูนย์ฝึกขึ้นจริง
ก็ถือว่านอกเหนืออำนาจของตำรวจที่จะบุกเข้าไปยังศูนย์ฝึก
และนำตัวเด็กที่เข้าร่วมส่งกลับบ้านได้
ให้กับสมาชิกในการเตรียมพร้อมปฏิบัติการแบบโลนวูฟ
หรือการก่อเหตุโจมตีเพียงลำพัง
เพื่อที่จะสามารถเลี่ยงมาตรการรักษาความปลอดภัยแบบเข้มงวดได้
โดยคู่มือดังกล่าวจะมีข้อควรปฏิบัติและข้อห้ามระบุอย่างชัดเจนครับ
เช่นให้โกนหนวดเคราวและแต่งกายเหมือนชาวยุโรปเพื่อให้กลมกลืน
รวมทั้งแนะนำอุปกรณ์ซอฟต์แวร์ต่างที่จะช่วยในปฏิบัติการก่อเหตุ
ซึ่งต้นฉบับของคู่มือดังกล่าวเป็นภาษาอารับหรือว่าอาราบิก
แต่ว่ามีการแปลให้เป็นภาษาอังกฤษด้วย
อายุ สิบสอง ขวบ ที่หลบหนีออกมาจากกลุ่มไอซิสทางภาคเหนือของอีรัก
หลังจากที่เขาถูกจับตัวไปและถูกฝึกให้เป็นมือระเบิดฆ่าตัวตาย
โดยเขาเล่าว่ามีเด็กแบบเขามากถึง หกสิบ คนที่ถูกฝึกในลักษณะเดียวกัน
โดยเด็กที่อายุน้อยที่สุดอายุเพียงห้าขวบ
โดยจะพูดฝังหัวเด็กๆว่าชาวอเมริกันรวมทั้งพ่อแม่ของพวกเขาเป็นผู้ที่ไม่ศรัทธาพระเจ้า
และเมื่อพวกเขาได้กลับบ้านก็ให้ฆ่าพ่อและแม่ของตัวเองเป็นงานแรก
ขณะที่ทุกครั้งที่มีการโจมตีทางอากาศ
พวกเขาจะถูกนำตัวลงไปหลบภัยอยู่ในอุโมงใต้ดิน
ล่าสุดเด็กชายคนนี้ได้กลับมาอยู่ในอ้อมอกของแม่ในค่ายผู้ลี้ภัยในเคอร์ดิสถานแล้วนะครับ และรู้สึกว่าเหมือนได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง
นอกจากนี้ยังมีเด็กชายอายุ สิบเอ็ด ปีอีกคนที่หลบหนีออกมาได้ แล้วก็เล่าว่าเขาถูกกลุ่มไอซิสลักพาตัวไปจากครอบครัว
และเมื่อปฏิเสธที่จะฝึกก็ถูกสมาชิกกลุ่มไอซิสทำร้ายจนขาหัก สาม จุด
ซึ่งเมื่อไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ กลุ่มไอซิสก็ยอมปล่อยตัวให้กลับไปหาครอบครัว
แต่ทุกวันนี้ก็ยังคงฝันร้ายและภาวะตื่นขึ้นมา และกลัวว่าจะมีใครมาทำร้ายอีกหรือไม่
ซึ่งเด็กๆที่หนีรอดออกมาทุกคนต่างก็ต้องเข้ารับการบำบัดสภาพจิตโดยนักจิตวิทยา